เราทราบคู่ชิงชนะเลิศของทีมไทย

ซึ่งไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดนะครับ

สมราคาอันดับเจ็ดของโลกขนาดไหนครับ

ผ่านเข้าไปชิงกับทีมชาติไทย

ทีมไทยก็มีเวลาเพียงแค่สามวันเท่านั้นนะครับ

แล้วก็แต่ละทีมครับมีคุณสมบัติที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง
ซึ่งอุรกัยจะทำให้เต็มที่เพื่อการแข่งขันในทุกนัดนะครับ

เน้นย้ำกันหน่อยครับเกมในรอบชิงชนะเลิศของศึกชัยนาคครับ
ซึ่งไทยจะเจอกับอุรุกวัยในวันจันทร์ที่ยี่สิบห้ามีนาคมนี้
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองเข้าสัญญาณตั้งแต่เวลาหกโมงเย็นนะครับ
เคราะห์เกมกันก่อนจากนั้นจะเริ่มคิกออฟครับ
ในเวลาหกโมงสามสิบห้านาทีหาดูไม่ได้นะครับเกมแบบนี้นะครับ
เราเจอกับทีมระดับโลกถ้าจะอุ่นเครื่องต้องเชิญเข้ามาใช้เงินมหาศาล
หรือถ้าเกิดว่าจะเจอในโทรเมนต์กลางก็ต้องไปเจอในระดับโลก
คือบอลโลกนะครับดังนั้นถ้ามีโอกาสวัดกันแล้วนะครับ
อย่างน้อยเราเป็นรองก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้เต็มที่
เหนือจากการติดตามการถ่ายทอดทางหน้าจอไทยรัฐแล้วนะครับ
เอาชนะอินโดนีเซียไป สี่ศูนย์ ครับก่อนอันนี้เจอกันในชิงแชมป์อาเซียน
รอบชิงนะครับของไทยไม่ใช่ชุดเต็มมากนักนะครับเราก็
พ่ายไปแบบสนุกหนึ่งต่อสองคราวนี้กลับมาถอนแค้นยิงสี่ศูนย์เลยครับ
ได้ประตูจากชินพัฒน์ลีออกสุประชัยใจเด็ดนะครับสองประตู
แล้วก็อีกหนึ่งลูกปิดท้ายจากสุภโชคสารชาติ
ส่วนบอลยูโรสองพันยี่สิบรอบคัดเลือกครับ
เกมแรกคู่ที่น่าสนใจอังกฤษเอาชนะเช็คไป ห้าศูนย์ ครับ
นาที ยี่สิบสี่ หกสิบสอง แล้วก็หก
ทีมแชมป์โลกล่าสุดนะครับได้ประตูจาก
องตวนคริสมันนาที ยี่สิบสี่ ราเฟลวารานนาที ยี่สิบเจ็ด
โอลิเวียชีรัวทีสามสิบหกแล้วก็คริยันเอ็มปาเป้นาทีที่แปดสิบ
แล้วก็อีกหนึ่งคู่แอลเบเนียครับแพ้ให้กับตุรกีไปศูนย์ประตูต่อสองครับ